มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนปีห้าเจ็ด
ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะ
ช่วงก่อนห้าเจ็ดเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เองเป็นคนเสนอ
พรบการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีสภาที่ปรึกษา มีการมีส่วนร่วมจากประชาชน
ตอนนั้นน่ะยุคนั้นน่ะมีการเยียวยาโหอะไรต่อมีอะไรแบบเนี้ย
แต่พอหลังปฏิวัติเนี่ยมันกลายเป็นว่าสภาที่ปรึกษา

มันไม่ใช่การเมืองนำการทหาร
แต่กลับมาเป็นการทหารนำการเมือง

เมื่อสักครู่นี้นะคะหรืออันนี้ก็ได้
แล้วมันมีเอกสารที่ชัดเจนว่ามันถูกให้

ซึ่งก็คือภาครัฐมันมีความอันตรายสูงมากนะคะคุณผู้ชม

คือมันเหมือนรัฐเนี่ย ทำหน้าที่ชี้เป้าว่าใครคือศัตรูของรัฐ ค่ะ

คือความขัดแย้งที่อยู่ในพื้นที่มันมีจริง
แต่ความขัดแย้งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพื่อซ้อนเข้าไปคือ
ไม่ควรจะหนุนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
หรือรัฐไม่ควรตั้งตัวเป็นคู่ขัดแย้ง

รัฐไม่ได้มีหน้าที่ชี้เป้าให้คนไทยฆ่ากันนะครับ

หน้าที่ของรัฐเวลามันมีความขัดแย้งอย่างเช่น
สมมุติมีเหตุการณ์อย่างเช่นชรบเสียชีวิต
หรือว่ากรณีคุณอับดุลล้อหรือว่าเขาตะเวน

คือทำความยุติธรรมให้ปรากฏสอบสวนคดีใช้นิติวิทยาศาสตร์

ศาสนานี้อยู่เบื้องหลังศาสนานั้นอยู่เบื้องหลัง
มันไม่ใช่นะครับหน้าที่รัฐไม่ใช่การชี้เป้า

คืออย่างที่เรียนถามคุณอังคณาเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมคือว่าจริงๆแล้วเวลาเกิดเหตุในแต่ละครั้งเนี่ยถ้ามันถูกรวบแบบเร็วๆว่าอ๋อเกิดจากความไม่สงบเกิดจากขบวนการเกิดคือมันอาจจะใช่ก็ได้แต่มันต้องแต่ละกรณีไปไม่ใช่จะบอกว่าเกิดคนเสียชีวิตเกิดคนเจ็บเกิดการปะทะแล้วมันจะมา

ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันถูกรวบเร็ว

อย่างที่คุณอังคณาบอกคือจริงต่อให้

ก็ยังต้องบอกเลยว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
คือถ้ามันใช่เรื่องเดียวกันก็ใช่ก็ไม่เป็นไร
แต่แต่ละอันต้องถูกบอกให้ถูกต้องไงคะ

เรียนกลับมาที่กรณีเรื่องของการ

เรียนควรตั้งคำถามกับกอรมนไม่ใช่อาจารย์ศิโรธนะ
ว่า เออแล้วมันมีคำอธิบายอื่นที่มันพอจะ
พอจะไปได้ในทางบริหารไหมคะ

หรือใช้ภาษีประชาชนมาทำร้ายประชาชนเอง

ทำไมรัฐต้องตั้งตั้งเจ้าหน้าที่รัฐมาโจมตีประชาชน

ทำไมรัฐต้องเอาเงินภาษีประชาชนไปจ้างกำลังพลมาโจมตีประชาชน
ประชาชนเป็นศัตรูของรัฐนะครับ
อาจารย์เรียนแทรกอีกที คุณผู้ชม ครับ
คะเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะคะเรียนสั่งโปรดิวเซอร์
ตอนนี้เลยคือโทรกลับไปใหม่ไปตื้ออีกรอบตอนนี้แหละค่ะ
ตอนนี้เลยนะคะคือบอกให้อย่างน้อยดูรายการเราถ้ารู้สึกว่า
มันพาดพิงเกินไปกราบรับโทรศัพท์แล้วให้ดิฉันได้
สัมภาษณ์หน่อยเถอะเพราะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่เรียนขอ

สำนักนายกนะคะนายกมีหมวกในก

มาก ในการทำหน้าที่ด้าน
ความมั่นคงนายกคือนายกรัฐมน

งั้นขอมาเพิ่มเติมเพิ่มที่อาจารย์
ศิโรธก็คือเรื่องของไลน์กรุ๊ปเมื่อ

ภาคสองนะคะ ครับ ว่า

มันมันเข้าใจยังไงต่อไปหลังจาก
นี้ได้เช่น ทหารก็โดน
มตีทหารเองก็โดนโจมตี

หมินศักดิ์ศรีหรือถูกกล่าวหา
เข้าไปยุ่งการเมืองทหารอย่าง

ทหารจะต้องตั้งอย่างน้อยตั้งรับอะ
ไม่ได้แบบอยู่เฉยอะ

ต่างประเทศนะครับมหาวิทยาลัย

กำนันสาธารณสุขใครก็ตามเนี่ยการถูกประชาชน

วยงานรัฐอื่นเขาไม่มีการ

งานซึ่งพิเศษกว่าหน่วยงานอื่นครับมหาดไทย
เขาก็ไม่มีองค์กรแบบนี้ครับสาธารณสุข

วิจารณ์แล้วก็หน่วยงานไหนก็ชี้แจงข้อเท็จจริง

ทำให้รัฐดูดีด้วยการ
ทำให้คนอื่นด้อยค่าหรือ

แบบนี้การที่โพสต์อะไรมา

เรารักสงบเนาะเราสันติวิ
ทีมากเลยโหแต่คนที่เข้าไป

ความสุขไหมอะกับไอ้เรื่องแบบเนี้ย